เรื่องของแกงส้มธนทัศน์กันบ้างนะคะช่วงนี้
งานยุ่งเลยทีเดียวเพราะว่าขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งแล้ว

แล้วก็มีศิลปินในสังกัดเองที่คอยต้องดูแลด้วยนะคะ

แล้วเรื่องหัวใจล่ะมีลงทุนกับใครหรือเปล่านะคะ
ตัวก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะขอมีสาวมาเติมกำลังใจสำหรับการทำงานด้วย
งส้มบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยศึกษาสาวนอกวงการอยู่คนนึง
และสาวคนนี้นะคุณเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงใหม่ของเจ้าตัวอีกด้วย
หวานเวอร์ไปถามแกงส้มดีกว่าค่ะ
คนนี้เป็นนอกวงการเหมือนกับเราเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าเขาก็เคยแบบมีแบบประกงประกวดนั่นนู่นนี่ด้วยนะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าศึกษาคนนี้เพื่อไปสู่สถานะแฟน
ก็ถ้ามันไปถึงจุดนั้นได้ในวันที่พร้อมก็โอเค
แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ดิมันเป็นเรื่องของอนาคตเนอะเราก็ไม่อยากจะนั่น
ถ้าวันหนึ่งได้ใช้คำว่าแฟนอันนี้ผมบอกว่าผมเปิดแน่นอนครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มโตแล้วผมคงไม่ต้องแบบมาปิดบังอะไรกันเรื่องนี้
ไม่ครับคือจริงเราคุยกันเรื่องนี้กันค่อนข้างจะเข้าใจ
แล้วก็น่าจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องแบบ

อืมก็ดูเหมือนจะเล่าหมดแต่ก็เล่าไม่
เดี๋ยวไว้คราวหน้าพร้อมกว่านี้เดี๋ยวไปถามใหม่แล้วกันนะคะ